ที่เรื่องนี้นะคะคุณ ผู้ชมคะเพราะหลังจากที่มีการค้นบ้านของครับ
บิ๊กโจ๊กแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้เจอสิ่งผิดกฎหมายแต่
อย่างใดนะคะก็ปรากฏว่าคือโลกออนไลน์เขาก็วิพากษ์วิจารณ์

มันนำมาซึ่งการตรวจจับเว็บพนันออนไลน์

ซึ่งเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่ ใช่ค่ะคุณผู้ชมลองดูกันหน่อยก็แล้วกันค่ะ นี่แหละค่ะคือคลิปที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักแล้วก็แห่
แชร์กันเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วถูกแชร์อยู่ในโลกออนไลน์เพราะมันเป็นงานปาร์ตี้แห่งหนึ่งอย่างที่เห็นค่ะบิ๊กโจ๊กยืนร้องเพลงคู่กับมินนี่นะคะโดยในคลิปมาบอกด้วยค่ะอย่างที่บอกว่ามินนี่เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่แล้ว
ก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีพนันแล้วก็ฟอกเงินใช้บัญชีม้าพัวพันคดี
เสพติดหลายบัญชีเอาจริงๆเธอเองก็เพิ่งจะถูกจับกุมไปนะคะ
ครับคุณผู้ชมฮะส่วนนายกรัฐมนตรีนะฮะนายเศรษฐาทวีสินนะครับ
ซึ่งเมื่อเช้ามีภารกิจที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะฮะ
ในการที่จะไปเหมือนต้อนรับนักท่องเที่ยว

ปรากฏว่านักข่าวจ่อไมค์ถามถึง เรื่องของบิ๊กโจ๊กเลยนะครับ เรื่องนี้เลย
ซึ่งนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับ

ในการบุกบ้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองพบตรว่าเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์แล้ว
แต่ยังไม่มีรายงานข้อมูลรายละเอียดอื่นเข้ามานะครับ

ตนยังไม่ได้สั่งการอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้

เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
เกี่ยวกับขวัญกำลังใจของประชาชนด้วยนะครับ

คำถามเดียวคือคำถามเรื่อง
การค้นบ้านที่มี
รายงานมาแล้วครับได้รับรายงานมาแล้วครับ
ยังยังไม่มีรายงานขึ้นยังไม่มีการขยายผลครับ
เมื่อกี้ก็เพิ่งคุยกับท่าน ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นะครับก็ก็ดำเนินงานสืบสวนสอบสวนอยู่นะครับ
เดี๋ยวคงต้องมีการตั้งคณะกรรมการครับ

เพราะว่าผมว่าปัญหามันใหญ่มากนะครับ

แต่ว่าก็มีดำริไว้กับคุยกับที่ปรึกษา
ว่าน่าจะมีการตั้งคณะกรรมการที่มีเอกชนร่วมด้วย

ผูกพันอะไรกันไปหลายเรื่องนะครับเดี๋ยวก็ต้องขอขอดูข้อมูลอีกทีนึง

เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ครับเริ่มเป็นเรื่องของขวัญและกำลังใจ
ของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ
แน่นอนครับก็ควบคู่ไปกับที่ท่านรองนายกอนุทินพูดด้วย

ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
จากคำถามที่ว่าได้สั่งการอะไรไปหรือยัง
เบื้องต้นนายกบอกว่าก็ยังไม่ได้สั่งการเพราะยังไม่ได้
เพราะยังสั่งไม่ได้เนื่องจากยังไม่ทราบข้อมูลทั้งหมด
แต่ว่าก็คุยกับที่ปรึกษาว่าจะมีการตั้งคณะกรรมการที่มีบุคคล
ไม่ใช่ข้าราชการตำรวจรวมอยู่ด้วย
แล้วก็ย้ำสองรอบเลยนะบอกว่าปัญหานี้มันเรื่องใหญ่มากนะครับ
เมื่อถามว่าถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแนวนโยบาย
กวาดล้างผู้มีอิทธิพลด้วยหรือไม่

วบคู่กับการที่นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือว่ามธหนึ่ง
พูดด้วยนะครับซึ่งก็ต้องดูด้วย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ถามต่อนะฮะว่าจะเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยหรือไม่คุณ

นายกเศรษฐาบอกว่าไม่แน่ใจอาจจะต้องดูความเกี่ยวข้องทั้งหมด
เมื่อถามว่าสัปดาห์นี้จะเสร็จหรือไม่ในการเคาะชื่อพบตรคนใหม่
นายเศรษฐาบอกว่าตามกำหนดการก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
จะมีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตรอีกครั้ง